สวัสดีครับ

เพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน
นี่แหละ โอ้โหไทยแลนด์
บ้านโนนสวรรค์ตำบลท่าลี่อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี
ชุมชนเล็กที่พอเปิดตัวมา
ก็ทำให้ใบตองตื่นเต้นไปกับความอุดมสมบูรณ์
ของทรัพยากรทางธรรมชาติของที่นี่เลยค่ะ
ภูเขาเล็กๆในชุมชนที่ไม่ได้สูงใหญ่อะไรแต่เต็มไปด้วยสถานที่น่าทึ่ง
ที่ชวนให้นักเดินทางมาเยี่ยมเยือนแต่ยังค่ะยังไม่หมด
บ้านโนนสวรรค์ไม่ได้มีดีแค่สถานที่ท่องเที่ยวอันซีนแค่นี้ แต่จะมีอะไรให้ทึ่งกันอีก

ชื่นใจค่ะไปเที่ยวมาเหนื่อยแล้วนะคะกลับมาก็จะมีน้ำผลไม้หอม
หวานหวานอร่อยอร่อยแบบนี้ไว้ให้ทานชื่นใจมากมากเลยนี่คือน้ำอะไรคะแม่จ๋า
น้ำมะม่วงมหาชนกค่ะ ค่ะ ที่ทาลีเขาสิปลูกบักม่วงมหาชนกหลาย น้ำมะม่วงมหาชนก โห
เหรอคะ นี่ค่ะมะม่วงมหาชนกหน้าตาแบบนี้นะ แทบทุกครัวเรือนค่ะ มะม่วงมหาชนกค่ะ
ค่ะ ลูกใหญ่มาก
อยากจะลองชิมนะคะว่ามะม่วงมหาชนกเนี่ยที่หอมมากมันจะรสชาติเป็นยังไง
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะเนื้อมะม่วงมหาชนกมันจะมีความแบบนุ่มนุ่ม
แต่ว่าไม่เละนะคะแล้วก็จะมีความหวานหวานนำแล้วมีติดอมเปรี้ยวนิดนึงคือเป็นมะม่วงทานเล่นอะ
แล้วมันจะมีกลิ่นหอมมากเวลาทานสุดยอดเลย
บ้านโนนสวรรค์แห่งนี้เป็นแหล่งปลูกมะม่วงมหาชนกชั้นดีเลยนะคะ ดูลูกมะม่วงซะก่อนค่ะ
ลูกใหญ่ผิวสวยขนาดนี้ถ้าวางขายตามห้างในกรุงเทพกิโลเป็นร้อยนะคะ
แต่ที่นี่ซื้อขายกันได้ราคามิตรภาพ กิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
และนอกจากมะม่วงมหาชนกถ้าเกิดว่ามาเที่ยวแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทานอาหารอร่อยอร่อยด้วยอย่าง
เมนูนี้ด้านหน้านี่คืออะไรคะแม่ สเต็กสโตนอันนี้เขาเอิ้นสเต็กสโตนค่ะ
สเต็กสโตนคืออะไรอะคะ เขาก็เอาหมูมาย่างใส่แผ่นหิน หมูก็ได้ ไก่ก็ได้ อ๋ อ
ปลาก็ได้พวกผักก็ได้เอามาเอาแผ่นหินมาย่าง เอาไฟจุดข้างล่างแล้วก็แผ่นหินวาง
แล้วก็เอาเนื้อสัตว์วางด้านบน
สเต็กสโตนก็คือทานกับน้ำจิ้มกับข้าวเหนียวค่ะอันนี้เป็นข้าวเหนียวอะไรคะ
ทำไมมันเป็น ฟ้าฟ้า อ๋อ ข้าวเหนียวสมุนไพรอัญชันค่ะ ข้าวเหนียว สมุนไพรอัญชันค่ะเนี่ยทำมาจากดอกอัญชันค่ะ
ทำมาจากข้าวเหนียวที่ผสมกับน้ำอัญชันมันก็จะออกมาเป็นสีฟ้าฟ้า
ได้เวลาชิมแล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียวอันชันแล้วก็สเต็กสโตนนะคะ
อาหารรับแขกของที่นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลย
กับการชูจุดเด่นเรื่องของหินมาเป็นเมนูอาหารที่ทั้งทำง่าย
และได้รสชาติที่สุดยอดเนื้อนุ่มหอมกลิ่นย่าง
กินกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของที่นี่และข้าวเหนียวสมุนไพรนุ่ม
แซ่บอีหลีเลยค่ะถ้าเกิดว่าเรามาที่นี่
ใครที่ได้ทานสเต็กสโตนนี้ต้องบอกว่าเด็ดมากอร่อยมากนะคะ
ส่วนใครที่เป็นขาช็อปมาที่นี่ก็มีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นหลากหลาย
ให้ได้เลือกซื้อกันด้วยนะคะงานฝีมือจากชาวบ้านแท้แท้
ราคาไม่แพงเลยค่ะ แต่เรื่องของกินยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
พี่วงเวียนบอกว่ายังมีแม่ครัวฝีมือเด็ด
ที่อยากให้ใบตองไปเจออีกคนฝีมือทำครัวเรียกว่าจัดจ้านในย่านนี้
เพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์กันเลย
ตอนนี้ใบตองอยู่ที่ตำบลท่าลี่นะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีของกินเด็ดเด็ด
อร่อยอร่อยค่ะแต่ว่าทำไมตอนเนี้ย
ไม่ต้องถึงมายืนงงอยู่ในดงอ้อยแบบนี้ก็ไม่รู้แล้วไหนของกินที่ว่าเด็ดที่ว่าอร่อย
มองไปยังไม่เห็นของกินเลยค่ะเห็นแต่อ้อยเต็มไปหมดเลยค่ะเนี้ย
นี่ไงคะ ตองนี่ ไหนอะคะฮะ
ใช่ค่ะ นี่ของกิน ใช่ค่ะ ไม่ต้องไม่ใช่ช้างนะคะ
จะให้กินอ้อยเป็นอาหาร
นี่ค่ะ อ้อย กินอ้อยกันนะคะวันนี้อะ
เอาก็เอากินก็กินไปค่ะกินอ้อยกันค่ะ ไปเลยค่ะ
ที่บ้านโนนสวรรค์เขานิยมทำไร่อ้อยกันค่ะ
เป็นอ้อยที่เอาไว้ผลิตน้ำตาลทราย
แต่ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันนะคะว่านอกจากต้นอ้อยแล้ว
ส่วนอื่นของอ้อยยังเอาไปทำอาหารได้ด้วยอะ
นี่ค่ะและนี่ก็คือวัตถุดิบอาหารที่เราจะทานกันในวันนี้นะคะ
นี่คือหน่ออ้อยนะคะหน่ออ้อยเอามาทำอาหารได้จริงจริงเหรอคะพี่มริวัล
แล้วเราจะทำเมนูอะไรกันคะวันนี้ วันนี้เราจะแกงเปลือกหน่ออ้อยค่ะ
แล้วเราจะต้องทานส่วนไหนของมันนะคะ คือเราจะเอาหน่อข้างในที่เป็นหน่ออ่อน
เดี๋ยวพี่แกะให้ดู ได้ค่ะ
ก็ใช้ได้ก็เราเอาไปต้มต้มแป๊บเดียว
ต้มแป๊บเดียวเราก็ได้แล้ว ก็มาแกงได้
มันจะมีความนิ่มนิ่มคล้ายคล้ายกับหน่อไม้จริงจริงค่ะงั้นพร้อมแล้ววัตถุดิบก็พร้อมแล้ว
ทำอาหารกันเลยจ้า ค่ะเริ่มจาก ค่ะ อันดับแรกนะคะ
ใบยะนาง ที่เรา คั้นอันนี้หน่ออ้อย ที่ เราต้ม แล้ว น้ำใบ ย่านาง หน่อ อ้อย ค่ะ
แล้วก็จะมีพริก และนี่คือ เห็ดโคนนะคะ เห็ดโคนค่ะ
วันนี้แกงเปลือของเราจะใส่เห็ดโคนด้วยนะคะ น้ำปลาร้า
อันนี้เป็นพระเอกนะคะค่ะหน่ออ้อยเป็นนางเอก
แต่พระเอกคือน้ำปลาร้านะ คะงั้นเรามาเริ่มเลย จ้า ค่ะ แล้วก็เกลือนิดนึง ค่ะโอเค เริ่ม จาก เริ่ม เริ่มเลยนะคะ
หน่ออ้อยที่เราเตรียมลงเลยค่ะ
นี่เราก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะเพราะว่าอันนี้สุกแล้ว
จากอะไรเอ่ยใส่เห็ดก่อน ใส่ผักตามใจชอบเราลงไป
หน่อไม้และลูกโดดนะคะใส่บวบค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใบแมงลัก ใช่ ใช่ค่ะ ใบแมงลัก ปิดท้ายค่ะ
เรียบร้อย ตักใส่ชามเตรียมรับประทานค่ะ
ได้เวลาชิมแล้วค่ะนี่คือแกงเปลือ หน่ออ้อยนะคะ
มันจะมีความแบบกรอบกรอบนะคะแล้วก็เหมือนมีรสชาติอมเปรี้ยวนิดนิด
อย่างที่พี่มริวัลบอกแต่ว่ามันจะไม่ได้เปรี้ยวโดดออกมานะคะ
แต่ว่าก็เหมือนมีรสชาติให้เราได้สัมผัสกรุบกรอบอร่อยมากเลย
รสชาติจัดจ้านสมกับตำแหน่งยอดฝีมือแห่งบ้านโนนสวรรค์จริงๆค่ะพี่มะลิวันเนี่ย
โอ้โหเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้ลองทานหน่ออ้อยแต่ว่าใบตองมาที่ท่าลี่ทั้งที
จะให้ทานเมนูเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
มีอีกเมนูไหมคะ งั้นเราไปดูวัตถุดิบที่สองกันเลยค่ะ อุ้ย นี่เหรอคะวัตถุดิบของเรา นี่คือตัวอะไรอะคะ มีค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่า
แมงกอกค่ะ อ่าปกติแมงกอกเนี่ยมันจะกินยอดอ้อยหน่ออ้อย แมงกอก
มันจะเป็นศัตรูพืชของอ้อยแล้วก็แมงกอกนะคะค่ะ
มันจะมีตัวผู้กับตัวเมีย ถ้าตัวเมียมันจะมีท้องป่องอย่างนี้
ตัวเมียท้องจะป่อง ก็คือจะมีเหมือนมีไข่ ใช่ค่ะ มีไข่เต็มท้อง
มีไข่เต็มท้องเลยส่วนตัวผู้ ตัวจะเล็กกว่า ตัวเล็ก
แล้วก็ตัวจะยาวยาว อ่าวันนี้จะเสนอเมนูยำแมงกอก
ยำแมงกอกเอาแมงกอกเหล่านี้ไปยำแล้วมันจะออกมาหน้าตาแบบไหนแล้ว
รสชาติเป็นยังไงเริ่มเลยจ้า โอเคค่ะ
แมงกอกนี้เราต้องเอาไปทอดให้สุกก่อนนะคะ
แล้วก็ทอดใส่ใบมะกรูดหรือตะไคร้ก็ได้
ก็ใส่เครื่องยำเหมือนยำทั่วไปอะค่ะใส่น้ำตาล
น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาว น้ำปลาใส่เลย น้ำมะนาวค่ะ

มะม่วงมหาชนกที่ยังไม่สุก ตัวใช้แบบดิบดิบ
จะได้เพิ่มความจี๊ดจัดเปรี้ยวปรี๊ดเข้าไปนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ ยำแมงกอกค่ะ

รสชาติของแมงกอกเนี่ยจะมีความมันมันแล้วก็กรอบนิดนึง
ตรงช่วงหัวมันจะกรอบแต่ช่วงลำตัวที่มีไข่เนี่ยจะมันมันนิดนึงค่ะ
เรียกว่าเป็นเมนูเด็ดที่เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินและเพิ่งเคยกินนี่แหละค่ะ
จากศัตรูพืชกลายมาเป็นเมนูเด็ดแบบนี้ต้องยกนิ้วให้ชาวบ้านนนสวรรค์จริง
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่มริวัลวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
สำหรับใครนะคะที่อยากทานแมงกอกต้องบอกเลยว่ามีแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ
ไม่ได้หาทานได้ง่ายใครสนใจอยากจะมาก็แวะเวียนมาทานกันได้ที่บ้านนนสวรรค์ตำบลท่าลี่
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
หนึ่งวันเต็มเต็มของใบตองนะคะที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่บ้านโนนสวรรค์แห่งนี้
ได้ไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสวยได้ทานอาหารอร่อยแล้วยังได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย

โอ้โห ไทยแลนด์ และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธาร

ความคิดเห็นโดนใจทีมงาน รับไปเลยเสื้อยืด สอง ตัวพร้อมกระเป๋าผ้า หนึ่ง ใบจำนวน ห้า รางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม พศ
พันห้าร้อยหกสิบสอง